เรื่องบองหลายักษ์กันบ้าง บองหลายักษ์นะคะคืองูจงอาง
ใช่ครับ แต่เป็นภาษาใต้ แต่รอบนี้บองหลายักษ์ไม่ได้

ไม้อะค่ะกู้ภัยก็ต้องเร่งกันช่วยกันจับแบบนี้

เอาอีก
ยาวอีก ยาวอีกยาวเข้าไป ยาวอีกแล้วจะหยุดยาวไว้หานะ โดนไม่ล้น เอาตะขอมาตะขอมา กลางกลาง ลงได้ลงได้ ลงเลยยาวเลย ยาวไปยาวไป เขย่าเขย่า

โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่แล้วก็ตัวยาวมาก

นี่คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นวินาทีที่เขาพยายามที่จะ
เอาตัวบองหลายักษ์หรือว่างูจงอ้าง
ตัวขนาดใหญ่เบอร์เลอร์แบบนี้

เออทีนี้เจ้าที่กู้ภัยก็ระดมกำลังแบบนี้แหละค่ะ

เป็นวินาทีการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อาสาพิทักษ์งูเมืองจันทร์

เขาใช้อุปกรณ์ในการต้อนก่อน

เพื่อที่จะใช้ตะขอในการเกี่ยวดึง
มังคุดนะคะแล้วก็เลื้อยลงมาคือตอนแรกเขาบอกว่าเหมือนเลื้อยแบบข้ามต้นด้วยนะ
จากต้นมังคุดไปต้นทุเรียนแล้วก็เลื้อยกลับมาจากต้นทุเรียนกลับมาที่ต้นมังคุด
โอ้โหกู้ภัยก็ต้องช่วยกันอลละหมานแบบนี้แหละค่ะ
ใช้เวลานานกว่า สาม ชั่วโมงนะคะ กว่าจะสามารถจับงูจงอางซึ่งยาวถึง สี่ เมตร
น้ำหนักเนี่ยหกกิโลกรัม นะคะจับตัวได้สำเร็จแต่ว่าโอ้โหดูดูดูบางช่วงบางตอนนี้คือมีชูคอจะฉกเจ้าหน้าที่ด้วยอะ
อันนี้ก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดในสวนผลไม้ในพื้นที่ตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ซึ่งเจ้าของสวนเขาบอกว่าในสวนผลไม้เขาเนี่ยยอมรับเลยว่างูชุกมาก

เจองูบ่อยเหลือเกินสารพัดงูนะคะเพราะว่ามันมีต้นไม้มีโพรงหญ้าเยอะแยะไปหมดเลย
ทั้งงูเห่างูจงอางไล่กัดกันอะไรก็มีนะคะ
งูเล็กงูน้อยเจอหมดสารพัดงู
ทำให้หลายครั้งก็ไม่กล้าหรือว่าไปยืนอยู่ใกล้บริเวณต้นไม้ที่ปลูกสักเท่าไหร่
เพราะว่ากลัวว่างูจะโผล่ลงมาแบบนี้
ทีนี้งูจงอางตัวนี้นะคะงูจงอางตัวนี้นี่โอ้โหยาวมากพี่ก๊อฟดูดิ
ต้องจับกันแบบหลายนายเลยอะ
โอ้โหแล้วดำแบบ โอ้ดำมามึ่มเลยเนอะ อันตรายมากตัวใหญ่มาก

หลังจากนี้ก็คงนำไปปล่อยที่ชุมชนต่อไปนะคะ
ลองฟังเสียงกู้ภัย มันจะกลับมาอีกไหมเนี่ย
หมามันจะกัดก็หมามันเห่า
ออกมาจากไอ้กอง
หลุมขยะครับข้างบ้าน
ข้างบ้านพักคนงานครับผมแล้วตัวมันใหญ่มากแล้วหมาไม่กล้ากัดครับ
ผมเลยเรียกทาง มูลนิธิหรือหน่วยกู้ภัยครับ
เพราะว่าปกติหมาจะกัด เพราะว่างูงูแถวนี้ชุม อ๋อ